ร้อนแรงของ ข่าว การเมืองนะ คะขึ้นหน้าหนึ่งทุกวันเลยจริงๆของ การเมืองนะฮะ ครับ
นายกรัฐมนตรีออกมายืนยันแล้วนะคะว่าไม่ได้สั่ง ไม่ได้เป็นคนสั่ง
ที่บอกว่าจะให้บัตรเลือกตั้งเนี่ยไม่ต้องมีชื่อไม่ต้องมี โลโก้ อืมครับ
เพราะว่าเป็นข่าวดีจริงๆที่นายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคอสชเนี่ยใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปลดล็อกทางการเมืองเรียบร้อยแล้วค่ะ
นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
มีเนื้อหาส่วนหนึ่งเขียนเอาไว้ว่า การที่คสช.จำต้องปลดล็อก
ไม่ใช่เพราะเขามีความกรุณาต่อเรา แต่เป็นการเอาสิทธิขั้นพื้นฐานของเรา
ที่เขาช่วงชิงจากเราไปเกือบห้าปีคืนกลับมาให้บางส่วนต่างหาก
ถึงจะไม่เหมือนรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวไทยด้วย
ที่เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความหวังที่จะได้รับสิทธิเสรีภาพกลับคืนมา
ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน และผมจะขอทำหน้าที่ในฐานะที่เคยรับใช้ประเทศไทยมา
และใจก็ยังไม่ได้จากไปไหน
ซึ่งนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่า
ที่ปลดล็อก เก้า คำสั่งกคสช.ก่อนหน้านี้

พรรคการเมืองใหม่สามารถจัดประชุมจัดทุนประเดิมพรรคได้
จากคำสั่งนี้ค่ะทำให้พรรคการเมืองลงพื้นที่พบประชาชนได้แล้วนะคะ
ไม่ถือเป็นการหาเสียงจนกว่าจะมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง

เพราะตอนนี้เขาบอกปล่อยหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
บรรดานักการเมืองต่างก็ออกมาขานรับนะคะว่า
มันเป็นเรื่องที่คอสชควรทำมานานแล้วล่ะ
อย่างนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็บอกว่า

เพราะว่าควรมีการปลดล็อกให้พักการเมืองทำกิจกรรมได้นานแล้ว
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตเหตุที่ไม่ปลดล็อกเนี่ย
เพราะรอให้เครือข่ายของตัวเองพร้อมหรือเปล่า
ทีนี้ขณะที่ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์นะฮะหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติก็บอกว่า
เป็นเรื่องที่ดีครับที่พักการเมืองจะได้ใช้โอกาสนี้ลงพื้นที่
ไปรับฟังความเห็นไปรับฟังปัญหาจากประชาชน
ทางด้านนายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่า
หลังปลดล็อกก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดชื่อบุคคลที่จะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรี
จากกรณีกระแสข่าวสี่รัฐมนตรีเปลี่ยนใจไม่ลาออกจากตำแหน่ง
บอกว่าตนเองนั้นไม่ได้เปลี่ยนหรือว่าพลิกใจไปมา
แต่ก็ได้พูดตั้งแต่วันแรกว่าเรามีภารกิจที่ยังต้องมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ
เป็นงานระดับประเทศจึงต้องทำภารกิจตรงนี้ให้ลุล่วงไปก่อน
แล้วเมื่อถึงเวลาเราจะออกวันนี้ยังคงหลักการเดิม
ทั้งนี้ตัวเองลาออกในตอนนี้อาจจะสร้างความเสียหายได้นะครับ
ซึ่งประเด็นบัตรเลือกตั้งก็ยังถกเถียงกันไม่หยุดนะคะ
แม้กกตจะออกมาบอกแล้วว่าเออก็พิมพ์ได้พิมพ์ได้ทั้งสองแบบนั่นแหละ ครับ
แต่เรื่องนี้ก็ยังมีคนกังขากันอยู่
มีความเห็นออกมาจากพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
ยืนยันบอกว่าเรื่องบัตรเลือกตั้งก็เป็นหน้าที่ของกกตไปสิ
ไม่ใช่หน้าที่ของนายก แล้วนายกเองไม่ได้เป็นคนสั่งการให้กกตทำบัตรเลือกตั้ง
แบบที่ไม่มีชื่อผู้สมัครและโลโก้
เป็นการพูดคุยกันกับตัวแทนพักการเมืองที่เสนอมาต่างหาก
นายกบอกว่าไม่ได้สนใจอะไรนะกรณีที่นายธีรยุทธ์บุญมีนักวิชาการอิสระบอกว่า
การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นระบบสัมปทานไม่ต่างจากระบอบทักษิณ
นายกบอกว่ารอดูแล้วกันว่าวิธีการบริหารต่างประเทศเอ่อวิธีการบริหารประเทศเนี่ยต่างกันหรือเปล่า
คุณไปดูวิธีการมันต่างกันตรงไหน วันนี้บริหารประเทศมันต่างกันไหมไปดูอะ
ถ้าไปพูดตรงนี้คุณก็เอาไอ้ความคิดเดิมๆความคิดที่ฝังหัวอย่าพูดอยู่ทุกวันทุกวัน
ผมไม่ค่อยให้ความสนใจ ต่อไป

แล้วไงบอกแล้วมันจะต้องเป็นอย่างนั้นหรือไงก็แล้วแต่ประชาชนเป็นคนเลือกตั้งไม่ใช่ผมว่าริมคนเลือก
อะชัดเจนนะคะ ด้านสำนักงานกกตเตรียมเสนอให้กกตลงมติเลือกรูปแบบบัตรเลือกตั้ง
ทั้งรูปแบบที่มีแต่หมายเลขผู้สมัครแล้ว แล้วก็รูปแบบที่มีชื่อพรรคและโลโก้พรรค
ถ้าเลือกรูปแบบหลังก็ต้องจัดพิมพ์ทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบ แบบ เพื่อใช้กับ สามร้อยห้าสิบ เขต
จะสามารถพิมพ์บัตรเลือกตั้งที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบห้า ล้านใบได้ทันตามกำหนดเวลาค่ะ
นายอิทธิพรบุญประคองประธานกกตบอกว่ากกตจะพิจารณาเรื่องบัตรเลือกตั้งให้ได้ข้อยุติในเร็ววันนี้
ไม่ว่าผลเป็นอย่างไรจะมีเหตุผลมาชี้แจงแน่นอน
และยืนยันด้วยว่าการพิจารณาเลือกแบบรูปรูปบัตรเอ่อ
พิจารณาเลือกรูปแบบบัตรเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้มีการแทรกแซงจากฝ่ายไหนทั้งสิ้นค่ะ